คราวนี้เป็นตำรวจกับคนร้าย
แล้วคนร้ายคาดว่าน่าจะผัวพันกับยาเสพติด
ตอนยิงนะกระสุนเข้าท้องตำรวจด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิที่ป่ายาง
อยู่ตรงท้ายหมู่บ้านโคกล่ามที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสี่ขอนแก่นเนี่ย

เขาก็ต้องเอาเทปพันรอบกันพื้นที่เอาไว้

ใช้อาวุธปืนยิงร้อยตำรวจตรีนเรศ

ซึ่งเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามปฏิบัติหน้าที่

ซึ่งทางด้านผู้กำกับสภกระนวลเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะ

ออกไปตรวจพอไปถึงที่บ้านโคกล่าม

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยท้ายหมู่บ้าน

จนเจอนายนุนั่งอยู่ริมสะน้ำ

ตอนนั้นลุกลี้ลุกลนนะเก็บกระดาษเก็บถุงพลาสติก
วิ่งหนีไปในป่าอ้อยไปในสวนยาง

พอไปเจอตัวนุนะตำรวจก็ตะโกนเรียกหยุด

เอาปืนมามายิงใส่ตำรวจหลายนัด
แล้วตอนนั้นวิ่งไปยิงไป

ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นักข่าวของเราก็ลงไปที่สวนยาง
ไปจุดที่ตำรวจกับคนร้ายเนี่ยมีการดวนปืนกันเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านโคกล่ามสักสามกิโลได้ค่ะ
ต้นยางสองข้างทางเลยนะ
ก็ให้เห็นร่องรอยกระสุนของคนร้ายแหละ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะกำลังทำสวนอยู่เลย
ได้ยินเสียงปืนอะแบบปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเป็นสิบสิบนัดอะ
ดังอยู่ประมาณสักสิบสิบห้านาทีเลยค่ะ
ยังคิดอยู่เลยเอ้ยใครเผาศพหรือเปล่า
จุดประทัดไงจุดประทัดเผาศพ
จนมีตำรวจวิ่งออกมาถึงรู้ว่า
เฮ้ยไม่ใช่จุดประทัดเผาศพแล้ว

ชาวบ้านบอกว่าโอ้ยคนร้ายนี่คือ

ยิงกับตำรวจยิงปืนยิงตำรวจแบบนี้

ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวล่ะค่ะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
เพราะว่าชาวบ้านเขาต้องออกมากรีดยางกันทุกวันน่ะนะคะ

ตอนเกิดเหตุนี่คือผมอยู่ฝั่งอีกฝั่ง
ว่าอีกฝั่งหนึ่งทำงานอยู่ได้ยินแต่เสียงปืน

เยอะนี่หมายถึงว่ารัวติดต่อกันเลย

เขาจะมีช่วงที่รัวอยู่ก็มีอยู่สองช่วง
คือมารู้อีกทีตอนที่เห็นตำรวจเขาวิ่ง

อยู่ในจุดของตัวเองเพราะว่า เผื่อโดนลูกหลง อืม
บอกเลยค่ะว่าในนุเนี่ยไม่ธรรมดา
นุเนี่ยคือคนที่ตำรวจตามหาตัวอยู่

ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจตรีนพเก้าโสมนัสเนี่ยนะคะ
บอกว่าแล้วก็ก่อนอื่นจะถามก่อนจะถามเรื่องนายนุ

ร้อยตำรวจตรีนเรศเป็นยังไงบ้าง

คุณหมอผ่าตัดเอากระสุนออกมาแล้ว
ส่วนในนุที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนายสุกลภูโอบอายุสามสิบเก้าปีประวัติเขาเนี่ยผัวพันกับยาเสพติดมานะตำรวจตามจับมาหลาย
ล่ามาหลายหนแล้วแต่ก็หนีรอดไปได้แล้วรอบนี้มายิงต่อสู้ตำรวจจนตำรวจเจ็บอีก
ทีนี้ผู้การจังหวัดก็เลยบอกว่า
สั่งให้ชุดสืบเนี่ยจับกลุ่มตัวนายนุมาให้ได้โดยเร็ว

คดีนี้นายนุน่าจะอยู่ในพื้นที่ป่าเขา

ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายมีอาวุธปืนด้วย
ก็ขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้เร็วๆนะคะ